คนที่เขาอยากจะตรวจสอบคะแนนตามหน่วยนะคะไม่ใช่เขตนะคะคือย่อยที่สุดคือหน่วยเลือกตั้งเนี่ยโดยเฉพาะผู้สมัครแต่ละพรรคเนี่ย
เขาสามารถที่จะไปขอได้ใช่ไหมคะ
ไปขอได้ครับขอได้ที่สำนักงานกรกตจังหวัดทุกจังหวัดครับ
และไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธใช่ไหมคะ
ทางปฏิบัติอยู่แล้วนะครับก็ไปยื่นคำร้องขอนะครับขอคัดสำเนานะครับ
ในเรื่องของคะแนนของแต่ละหน่วยเนี่ยนะครับ ค่ะค่ะโดย
โดยที่คนที่จะขอได้ต้องเป็นผู้สมัครเท่านั้นหรือประชาชนหน่วยงานองค์กรตรวจสอบขอได้หมดคะ
ก็จริงเนี่ยก็ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับก็สามารถขอได้
และเจ้าหน้าที่ไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธทุกกรณีถูกไหมคะไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธที่จะไม่ให้ทุกกรณีถูกไหมคะ
มันเป็นแนวทางที่เราปฏิบัติอยู่แล้วเราเคยมีหนังสือสั่งการไปด้วยซ้ำนะครับว่าสามารถที่จะไม่ใช่สามารถนะครับ
คือถ้ามีการขอเนี่ยเราก็ต้องให้แต่ว่าการขอคัดสำเนาเนี่ยถ้าเกิดมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้น
ในการคัดสำเนานะครับก็ตรงนี้ก็ต้องรบกวนนะครับเพราะว่าเอกสารมันจำนวนมาก

สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะความจริงแล้วการเลือกตั้งนะตอนนี้นะคะ
ณตอนนี้คือเดินทางมาถึงเรื่องของการใช้สิทธิ์ของแต่ละฝ่ายแล้วนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นผู้สมัครของพรรคใดก็แล้วแต่นะคะถ้ารู้สึกว่าคะแนนมีปัญหาก็ไปขอตรวจสอบ
ก็ไปแจ้งก็ไปใช้กฎหมายกันตามที่มีเครื่องไม้เครื่องมือที่สามารถทำได้
แล้วก็ในส่วนของพักการเมืองเองตอนนี้อาจจะยังคุยกันไปเรื่อยนะคะ
สุดท้ายจะไปจบที่ต้นเดือนพฤษภาคมว่าใครจะอยู่กับใครอันนี้ไม่ทราบ
แต่พอจะเห็นภาพแล้วว่าอะไรที่พอจะเดาได้อย่างเป็นทางการตอนนี้
แม้ว่าจะประกาศอย่างไม่เป็นทางการนะคะ
ในขณะที่สิ่งที่จะเป็นเงื่อนไขของทุกคนเลยกว่าจะไปถึงเดือนพฤษภาคมคือเรื่องของคะแนน
จริงแล้วนะวันนี้นะคะคุณผู้ชมเราอาจจะคุยเรื่องของการคิดคะแนนดิบมาเป็นที่นั่งสอสอแบบเขต
เขตจบไปแล้วนะคะแล้วก็บวกด้วยบัญชีรายชื่อแล้วก็ได้
จริงๆแล้วช่วงสัปดาห์ที่แล้วมีการถกเถียงกันช่วงปลายสัปดาห์นะคะว่ากฎหมายเขียนแบบนี้ทั้งกฎหมายรัฐธรรมนูญเขียนแบบนี้แล้วก็ไปบวกกับกฎหมายอีกฉบับหนึ่งคือกฎหมายเลือกตั้ง
เขียนสูตรการคิดที่นั่งออกมาแบบนี้แล้วเนี่ยจำนวนที่นั่งก็จะเป็นแบบนี้ก็จะมีออกมาหลายแบบ
คำว่าออกมาหลายแบบคือไม่ใช่แค่คิดตัวเลขผิดกันเท่านั้นนะคะคุณผู้ชมคือใช้กฎหมายอันเดียวกันเลยสองมาตรามาตราหนึ่งอยู่ในรัฐธรรมนูญอีกหนึ่งมาตราอยู่ในกฎหมายประกอบ
ก็อ่านตัวหนังสือเดียวกันนะคะแต่มีตัวเลขออกมาเอาหลักๆหลักๆก่อนหลักๆสองแบบ ก็จะมีผลกับพรรคอยู่หลายพรรคเหมือนกันถ้าใช้วิธีคิดชุดหนึ่งจะมีพรรคเล็กที่มีหนึ่งที่นั่งหนึ่งที่นั่งหนึ่งที่นั่งหนึ่งที่นั่งเยอะเลยค่ะนะคะ
ถ้าใช้อีกแบบหนึ่งก็จะไม่ได้มีพักเล็กแบบนี้ย่อยมากนักนะคะแล้วก็จะมีบางพักที่ได้คะแนนอยู่หลายที่นั่งเข้าไปเพิ่ม
แต่วันนี้เนี่ยนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นคือพักอนาคตใหม่ว่าก็ว่าเป็นหนึ่งในพักที่จะมีส่วนได้ส่วนเสียกับการถกเถียงเรื่องนี้
อาจารย์ปิยบุตรเป็นคนแถลงนะคะก็นักกฎหมายล่ะค่ะออกมาพูดนะคะแล้วก็บอกว่าไม่มีการถกเถียงกันเรื่องนี้เพราะกฎหมายเขียนแบบนี้ก็ว่าตามตัวอักษรไป
แต่อย่าลืมว่าคนที่จะทำทั้งหมดนี้คือกกตต้นรายการบอกไปแล้วเรียบร้อยนะคะว่าสถานการณ์เกิดอะไรขึ้นกกตเองยังโดนล่าชื่ออยู่นะคะ
ในขณะที่ตอนนี้เราก็จะเห็นคณะกรรมการการเลือกตั้งน้อยลงเรื่อยๆนะคะก็จะไม่ค่อยออกสื่อจะไม่ค่อยได้ให้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมแล้วนะคะ
ส่วนวันนี้ที่เราจะคุยกันคือเราต้องการจะบอกคุณผู้ชมว่าอย่าเพิ่งคิดคะแนนที่นั่ง กลับมาคะแนนดิบก่อน
ถ้าคะแนนที่นั่งไปคิดกันแล้วแบบเลยเถิดไปแล้วเท่ากับว่าเรายอมรับคะแนนดิบนี้แล้วว่าเราไม่ได้สงสัยแล้วหรือเปล่า
อันนี้ลองตั้งเป็นคำถามดูสองท่านจะให้คำตอบดิฉันในรายการวันนี้นะคะ
ท่านแรกค่ะ กรรมการสมาคมสิทธิเสรีภาพประชาชนและกรรมการมูลนิธิองค์กรกลางนะคะ คุณสมศรีหานอนันทสุข
และอีกหนึ่งท่าน ถ้าแนะนำชื่อบริษัทเขาเราอาจจะงงว่ามาเกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้นะคะ
ถ้าคุณไปเห็นถ้าคุณสังเกตเห็นแล้วรู้ว่ามันมีสิ่งผิดปกติในการนับคะแนนส่งมาให้เราเดี๋ยวเราจะทำข้อมูลมาเองคุณปฏิพัฒน์สุสัมเภาสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ที่ต้องอธิบายยาวเพราะภาพการเมืองแล้วแต่เลยตอนนี้จะเลือกใช้ มุมไหนนะคะ มุมพรรคการเมืองเขาไปที่นั่งแล้วเรียบร้อย ส่วนภาคประชาชนของเราเรายังกองอยู่กับเสียงคะแนนดิบถูกไหมคะคุณสมศรี ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใช่ค่ะคือจริงปล่อยผ่านแล้วได้ไหมคะเพราะก็พักการเมืองเขาไปแล้วอะค่ะเราจะมาคะแนนอะไรกันอยู่อะคะมันปล่อยผ่านคงพูดแบบนี้คงไม่ได้นะคะตอนนี้แน่นอนแหละว่าเขตเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าใครได้เขตเราไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะคะมันจะมีปัญหาอีกทีนึงก็คือว่าจะโดนสอยไหมเท่านั้นไปดูกันอีกทีว่ากี่เขตกี่หน่วย
เหลืองจะส้มจะอะไรนะฮะทีนี้สิ่งที่เรากำลังคิดกันอยู่ตอนนี้ก็คือว่าบัญชีรายชื่อใช่ไหมคะแล้วก็จะใช้สูตรไหนอันนี้ที่ฉันก็ไม่ได้ฟันทงแต่ว่าเราก็คิดตามที่เราเข้าใจนะฮะว่าพอเวลามันหารออกมาแล้วมันได้เท่าไหร่นะฮะพักไหนได้ไปกี่ที่นั่งแล้วเศษย่อยเนี่ยมันจะมาตกที่พักเล็กพักน้อยก็แน่นอนแหละ
ที่ที่จะต้องจับตามองนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่ง
แต่คือวันนี้ที่ยังคุยกันอยู่เรื่องคะแนนนะคะคุณผู้ชม
เพราะว่าคือถ้าไปคือถ้าไปเรื่องที่คือไปได้นะคะคือเป็นไปคู่กันได้นะคะ
แต่เรื่องของคะแนน เอาตรงไปตรงมาค่ะคุณปฏิพัฒน
ก็คือว่าคือยังครับอย่าเพิ่งไปเรื่องคำนวณ
เดี๋ยวมาเรื่องคะแนนให้จบก่อนเพราะว่าเรามีข้อมูลเยอะอย่างนี้ป่ะคะ
คือในฐานะนักคอมพิวเตอร์ครับผมก็ต้องบอกว่าข้อมูลดิบคือทุกอย่าง
เพราะฉะนั้นถ้าเรายังถ้าเรายังไม่มั่นใจต้นทางอย่าเพิ่งไปที่อื่น

มีพักไหนไม่มีพักไหนรอโหวตหกสองนะคะ
กลุ่มคุณโหวตหกสองที่ว่านี่ฉันพูดภาษาอังกฤษกับภาษาไทยนะ
โหวตหกสองนี่คือไม่มีใครรอคุณแล้วนะคะ

อันนี้ผมว่าผมว่าก็ขึ้นอยู่กับแต่ละท่านว่ากระบวนการทำงานเป็นอย่างไร
เพียงแต่ว่าสิ่งที่โหวตหกสองมีตอนนี้ครับว่า
เราสร้างเว็บมาเพื่อรายงานผลคะแนน
แต่ว่าในขณะเดียวกันเองเราก็สร้างเครื่องมือชุดหนึ่ง
ที่ให้ภาคประชาชนคนแถวบ้านนะครับ
คนแถวบ้านเพื่อนผมหรือว่าคนในออฟฟิศอะไรแบบนี้ครับ
ไปตามหน่วยเลือกตั้ง
พอไปหน่วยเลือกตั้งแล้ว อันหนึ่งที่เราขอคือ
เราเชื่อว่าถ้าคะแนนดิบมันดีทุกอย่างจะดีเอง
เพราะฉะนั้นเราก็เลยให้ทุกคนอย่างน้อยช่วยถ่ายกระดาน
ถ่ายรูปกระดานที่เขานับคะแนนมา ที่ ค่ะ

แล้วแล้วเดี๋ยวเราจะช่วยดูว่าอ่าไหนมีปัญหาบ้าง
แล้วก็ในเฟสแรกเนี่ยเราเปิดให้ทางบ้าน
ถ้าสื่อหลักเขาเรียกว่าชาวเน็ตเนี่ยครับ
เราให้ชาวเน็ตมาช่วยกันดูว่าคะแนนกระดานนี้
รูปภาพแผ่นนี้คือรูปของเขตเลือกตั้งไหน
หน่วยเลือกตั้งที่เท่าไหร่เพราะว่าบนหัวกระดาษเขาจะเขียนไว้
แล้วก็ให้ชาวเน็ตช่วยกันเขียนว่า
พรรคเบอร์หนึ่งได้คะแนนเท่าไหร่พรรคเบอร์สองได้คะแนนเท่าไหร่
เราเราเก็บข้อมูลพวกนี้ไว้เพราะว่าเราเชื่อว่า
ในในมุมหนึ่งผมก็เชื่อว่าภาคประชาชนเองก็สามารถมีส่วนร่วมกับ
การเมืองการเลือกตั้งได้นอกจากการเข้าครูหาไปกาสี่วินาที
หลังออกจากครูหาแล้วก็มาช่วยทำอย่างอื่นได้
แล้วจุดยืนของเราอีกอย่างหนึ่งก็คือ

แต่กรกตไม่ได้รู้ใช่ไหมคะว่าคุณอยากจะช่วยเนี่ย
เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณทำจะไม่เป็นทางการถูกไหมคะ
จะไม่เป็นทางการครับจะจะเป็นข้อมูลจากทางบ้าน
แต่ว่าเราอยากทำคู่ขนานกันไปว่าโอเคเราทางบ้านนับได้เท่านี้
กรกตนับได้เท่าไหร่แล้วลองเอามาเทียบกันตามหน่วยที่เรามี
คุณผู้ชมคะเวลาเราเรียกโหวตหกสองนั่นคือเขาเปิดเป็นเว็บไซต์ใช่ไหม ใช่ครับ
ถ้าคุณผู้ชมจำได้เราเคยเชิญคุณยิ่งชีพจากไอลอร์มานะคะ
คุณยิ่งชีพตอนนั้นที่ทำเนี่ยตอนวันที่วันที่สิบเจ็ดค่ะคุณผู้ชม
แล้วจริงเขาไม่ได้รวบรวมได้เยอะนะคะ
แต่ว่ามันมีตัวอย่างที่พอให้เห็นได้ว่ามันมีประเด็นแล้วมันจะส่งผลกับคะแนนอย่างไร
อันนั้นวันที่สิบเจ็ดส่วนวันที่ยี่สิบสี่เนี่ยมันมีเรื่องของการนับคะแนนใช่ไหมคะ
พอนับคะแนนเสร็จแล้วเอาสรุปเป็นเป้าใหญ่เลยที่โหวตหกสองทำ
แล้วจะเรียกชาวเน็ตหรือชาวบ้านก็แล้วแต่ค่ะที่ส่งกันเข้ามา
คุณพบว่าอะไรบ้างคะตอนนับคะแนนที่หน่วยเลือกตั้ง
ตอนนี้มันมีคือด้วยด้วยความที่ข้อมูลมันเยอะมาก
ตอนนี้เรามีรูปจากหน่วยเลือกตั้งอยู่ประมาณหมื่นกว่ารูปครับ
แล้วดูกันไม่หมดแต่แต่เท่าที่พบตอนนี้ก็จะมียังเจอเองกับตัว
ก็จะพบว่าเจ้าหน้าที่ในหน่วยแถวบ้าน นับคะแนนมีมีสองประเด็นครับ
ประเด็นแรกคือนับคะแนนไม่ครบ คะแนนอย่างเช่นมีอยู่สี่คะแนน
แต่นับเป็นห้าคะแนนอะไรอย่างเงี้ยครับกับอีกอันหนึ่งคือพอไม่ครบแล้ว
ก็รวมผลทั้งกระดานผิด อย่างเช่นจาก หนึ่งร้อยยี่สิบ คะแนนเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คะแนนแบบนี้ครับ
ซึ่งซึ่งผมก็เชื่อว่าหน่วยเล็กแถวบ้านผมมีคนเลือก
อยู่ประมาณ สี่ร้อย คนยังเจอเหตุการณ์ลักษณะนี้
ซึ่งมันอาจจะส่งผลทำให้อย่างเช่นแบบว่าหน่วยลักษณะนี้มีคะแนนผิดไปห้าคะแนน
เก้าหมื่นกว่าหน่วยทั่วประเทศมันคือแบบสี่แสนกว่าคะแนนคือท่าน
ถ้านับจริงๆถ้านับตามสูตรก็คือสสสามสี่คนแล้วอะไรอย่างเงี้ย
คือเวลามันพูดรายหน่วยแล้วมันสี่ห้ามันไม่มีผล พอคูณเก้าหมื่นมันใหญ่
เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่ามันน่าจะมีความผิดพลาดลักษณะนี้อยู่ในหน่วยอื่นอีก

พยายามที่จะค้นหาความผิดพลาดลักษณะนี้เราเอามาเผยแพร่
แล้วก็เพื่อให้เป็นประโยชน์กับไม่ว่าจะเป็นสื่อหรือว่าภาคประชาชนที่จะไปทำงานต่อ
ซึ่งที่บอกว่ามีสองหัวข้อนะคะคือหนึ่งนับไม่ครบแล้วก็สองรวมผลคะแนนผิด
เนี่ยนะคะเรียนขอมาที่คุณสมศรีก่อน
คุณสมศรีค่ะคือโดยส่วนโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะคะโดยประสบการณ์ของคุณสมศรี
สิ่งที่เกิดขึ้นในการเลือกตั้งรอบนี้ที่มีผล ต่อการเมืองแน่คือเรื่องอะไรเป็นหลักคะ

คือดิฉันก็มองว่า ปัญหามันมีอยู่หลายปัญหาเนอะ
แต่ว่าเรื่องของคะแนนเนี่ยมันแน่นอนตอนนี้มันอยู่ที่จุดที่ผลของคะแนนแล้ว

เมื่อกี้ที่น้องบอกว่าไอ้คะแนนมันสี่ ห้าคะแนนแต่ถ้ารวมๆกันแล้วมันก็ มี มีความหมายเหมือนกัน
นะเพราะเรากำลังจะบอกว่าการเลือกตั้งครั้งนี้นี่ทุกคะแนนมีความหมาย
เพราะฉะนั้น การนับผิดเนี่ย มันก็ทำให้เจตนารมณ์ของคนที่มาเลือกตั้งเนี่ย
มันก็ผิดไปด้วยคืออย่าละเลย คะแนนเล็กๆน้อยๆเหล่านี้
จริงแล้วผิดเนี่ยมันไม่น่าจะผิดเยอะหนึ่งสองคะแนนอะไรอย่างนี้
ยังพอพอว่าจะหาพยายามหาว่ามันอยู่ตรงไหนอะไรยังไงมันผิดยังไง
แต่อันนี้ถ้า ห้า หรือ สิบ คะแนนเนี่ยบางทีฉันเองก็ค่อนข้าง sensitive กับเรื่องพวกนี้เนาะ
ก็ถือว่าเยอะเหมือนกันนะ ต่อหนึ่งหน่วยอะไรเงี้ย
ทีนี้หนึ่งหน่วยเนี่ยบางทีบางที โรงเรียนหนึ่งเนี่ยนะที่เป็นที่สถานที่เนี่ย
ในการเลือกตั้งอาจจะมีหลาย ๆ หน่วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่ง
ซึ่งก็มารวมกันถ้าเกิดว่ามันผิดทุกหน่วยนี่ก็ยุ่งเหมือนกันนะฮะ

แต่ว่าการผิดพลาดเนี่ยไม่ใช่แค่กระดาษที่ขีดเท่านั้นนะคะ
แน่นอนแหละไอ้ผลคะแนนของตรงนี้เนี่ยมันมีความสำคัญ
และกระดาษนี้เขาจะเก็บไปเพื่อมาตรวจสอบนะคะทีหลังถ้าเกิดมีการร้องเรียนหรืออะไร
แต่ว่าในการลง สรุปผลเนี่ยในสอสออะไรฉันลืมไปแล้วนะฮะ
ก็มีความสำคัญเหมือนกัน
ในขณะเดียวกันก่อนหน้าที่จะลงคะแนนที่เป็นอันนี้นะคะ
คือบัตรที่เอาออกมาเนี่ยมันตรงกับคะแนนที่นับหรือเปล่า
มันต้องดูกันตั้งแต่โปรเศษตั้งแต่กระบวนการ
เริ่มแรกเลยว่าคนที่นับคะแนนเวลาเขาขานคะแนนทีละใบทีละใบเนี่ย

เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเห็นอาจจะเป็นปลายแถวนิดนึง
ควรจะดูตั้งแต่ตอนถ้านับคะแนนก็ต้องดูทั้งหมด
เข้าใจค่ะที่คุณสมศรีบอกคือจะบอกว่าที่คุณปฏิพัฒน์แบ่งให้เราสองประเด็นเนี่ย
คือนับไม่ครบใช่ไหมนับไม่ครบแปลว่าอะไรคะ
ขีดให้เป็นห้าคะแนนเนี่ยครับ

วงกลมนับเป็นห้าเลยฮะ เหรอ

คือมันมันคือ สี่ คะแนนช่องเนี่ยนะครับ
แต่ว่ากรรมการเขาให้เป็นห้าเนี่ย

หน้าที่ของกรรมการเองก็ไม่ใช่หน้าที่ง่ายๆ

ถ้ามันมีความผิดพลาดลักษณะนี้เล็กน้อยเกิดขึ้น
มันจะต้องมีความผิดพลาดในจุดอื่นเกิดขึ้นอีกนะครับ
นั่นคือเหตุผลที่โหวตหกสองพยายามที่จะเก็บข้อมูลดิบมาให้ได้ทั้งหมด

แล้วก็ส่วนการรวมผมผิดก็คือแบบก็คือนับบนกระดานเสร็จแล้ว
รวมมาเป็นตัวเลขเท่าไหร่อัน นี้อาจจะมี รวม อ่าใช่ครับอัน
อันนี้เป็นไปได้ว่าอาจจะคูณช่องผิดอะไรไหมครับ
ส่วนที่คุณสมศรีบอกนะคะคุณผู้ชมก็คือหมายความว่า
คืออันนี้ที่เรียกว่าปลายทางเนี่ยคือว่าจริงแล้วต้องดูตั้งแต่ขาน
ที่มันก็มีในข่าวนะคะตกลงข่าว
วินิจฉัยตอนนั้นบัตรเสียไม่เสียให้ไม่ให้

ขานชื่อขานชื่อผิดพักนี่มีบ่อยไหมคะ

คือในอดีตเราเคยเจอที่ว่าแข่งขันกันสูง
เรารู้อยู่ว่าเขตนี้มันแข่งกันหน้าดูอะไรอย่างนี้
แล้วก็เคยมีคะแนนสูสีมาอย่างนี้
มันก็อาจจะมีการโกงได้เพื่อให้อีกฝ่ายหนึ่งชนะอะไรอย่างเงี้ย อุ้ยเดี๋ยว
ทีนี้ที่เราพูดวันนี้ตอนนี้เนี่ยเราตัดตอนแล้วนะ
มาพูดเฉพาะในช่วงท้ายช่วงปลายของกระบวนการ

ฉันไม่ได้ไม่พูดตั้งแต่ตอนเช้า
ในช่วงเย็นเนี่ยมันมีความสำคัญอยู่มาก
ถ้าในอดีตเนี่ยฉันเคยจับผิดได้ที่สมุทรปราการ นะคะ ซื้อยก โอเค ขอแทรกนี้แป๊บนึงขอพักแป๊บเดียวแป๊บเดียวเดี๋ยวให้มาเล่าเพราะว่า
เพิ่งข้ามไปปลายด้วยกันค่ะดิฉันจะพาคุณสมศรีย้ายไปตอนต้น
คุณผู้ชมคะคือตอนต้นมันมันก็สำคัญเหมือนกันในแง่ของ
คือถ้ามีคนสงสัยสมมุติถ้ามีคนสงสัยแบบ
พี่คะถ้าเขาจะไปกากบาทเพิ่มแล้วมันจะใส่ไปที่พักใดพักหนึ่ง
หรือว่าเอาคะแนนของภาคใดภาคหนึ่งที่คนเข้าไปกาให้เนี่ยมันทำได้ไหมอ่า

แล้วก็สองก็คือว่าช่วงหลังจากปิดหีบเราเริ่มนับคะแนนเสร็จแล้ว
จนกระทั่งถึงกลางคืนแล้วหายไปตอนดึกเนี่ยนะคะ
แล้วก็มาโผล่กันใหม่อีกทีอย่างเป็นทางการ
คือช่วงปลายสัปดาห์ที่แล้วคำถามคือมันเกิดอะไรขึ้น
ที่สำคัญคือเดี๋ยวเราลองให้ให้โหวตหกสองลองหยิบขึ้นมาดูนะคะ
ว่าสิ่งที่ส่งเข้ามาเป็นหมื่นรูปแล้วก็น่าจะมีกรณีอีกมากมายนะคะ
เจออะไรบ้างสำหรับคะแนนดิบที่ใช้คำว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วสักครู่ค่ะ

คุณคุณสมศรีค่ะคุณสมศรีจับตาเลือกตั้งมาหลายประเทศ
ถ้าจะทำสมมุติถ้ามีคนจะทำทำยังไงได้บ้างคะ
ตั้งแต่เริ่มแรกหรือเปล่าเอาตั้งแต่เอาวันนั้นเลยค่ะ
วันนั้นวันที่ยี่สิบสี่ วันกากบาทใช่ค่ะ
ใช่ตั้งแต่เริ่มแรกก็ทำก็ทำได้
เพราะว่าก่อนหน้านั้นเราเคยได้ข่าวแล้วว่ามีการเอาบัตรประชาชนไป
มันก็จะมีหลายรูปแบบเอาไปนี่เอาไปทำไม
เอาไปเพื่อไปรับเงินแล้วก็คืนหรือเอาไปแล้วไม่คืน
แล้วก็ไปให้ใครคนอื่นในการไปลง

เราก็พูดกันหลายครั้งว่าไม่มีใครเลสประเด็นนี้เลยเหรอ
ไม่หยิบยกประเด็นนี้เลยเหรอว่าเจ้าหน้าที่ไม่ดูหน้า
ไม่เห็นเจ้าหน้าที่คนไหนดูหน้านะ
ไปมาหลายหน่วยนะไม่มีดูหน้า
แล้วก็เซ็นกันไปแล้วก็รีบรับเพราะว่าเขาจะบิซี่มาก
จะยุ่ง ไม่ทันได้ดู เขาก็ยุ่ง เดี๋ยวนี้นะเออตรงนี้นะ
เซ็นเซ็นนะต้นคั่วนะต้องเซ็นนะอะไรอย่างนี้
คือแล้วก็ฉีกบัตรอะไรนะฮะเขาก็จะระวัง
เขาระวังอย่างหนึ่งแต่เขาลืมอีกอย่างหนึ่ง
ก็ไม่ได้ดูหน้าเอาบัตรมานะคะอันนี้ก็เป็นต้น
หรือเอาคนที่หน้าคล้ายกันคือเป็นผู้หญิง
ผมม้าซะหน่อย ลักษณะคล้ายๆแล้วก็มาลงแทนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ ลักษณะคล้าย
ซึ่งอันนี้จะชัวร์เลยว่า ชัวร์เลยว่า
เขาลงให้พักนี้แน่นอนหรือเบอร์นี้แน่นอน

อันนี้ก็ต้องให้คนของ ของผู้สมัครมาเยอะหน่อยมาเยอะหน่อย
หรืออาจจะเวียนเทียนก็ยังทำได้อยู่นะคะ
ก็ยังเวียนเทียนได้โดยการใช้บัตรใบเดียวนะคะ
แล้วก็เข้าไปนะบัตรประชาชนใบเดียวเข้าไปนะคะ
แล้วคนแรกเนี่ยอาจจะเอาบัตรถ่ายเอกสารแล้วก็หย่อนลงไปแทน
แล้วเอาบัตรตัวจริงเอาออกมาพูดไปก็เดี๋ยวจะงง
แต่ว่าอันนี้ฉันก็อบรมผู้สังเกตการณ์อย่างนี้ทุกครั้งว่าระวังให้ดี
อย่างเช่นว่าในตอนที่นับเนี่ยเกิดมีบัตรเปล่า
กระดาษแผ่นเปล่าอยู่ในกล่องหรือว่าบัตร บัตรปลอมอยู่ในกล่องสักใบหนึ่งเนี่ย
ขอให้สันนิษฐานไว้เลยว่ามีการโกงไว้ในลักษณะที่เรียนพูดเนี่ยแหละว่า

คือเอาบัตรที่ข้างนอกสมมุติว่าหัวคะแนนยืนอยู่ข้างนอก
แล้วก็ให้เอาไปนะคะแล้วหย่อนไอ้ใบนี้ไอ้ใบปลอมเนี่ย
และเอาใบจริงออกมาเพื่อให้คะแนนหัวคะแนนข้างนอกกา
แล้วเอาใบนี้ให้คนต่อไปเอาเข้าไปนะฮะ
คนต่อไปเอาเข้าไปก็ต้องหย่อนบัตรใบนี้นะเพราะเขากาให้แล้ว
ไม่มีทางพลาดยังไงก็ต้องเบอร์นี้ถูกไหม
แต่เอาบัตรที่เขาได้รับมาจากเจ้าหน้าที่ใบนั้นออกมา
คือก็มีกระเป๋าหรือใส่ไว้ในอะไรก็ได้นะคะ
ใต้เสื้อใต้อะไรเหน็บไว้อะไรอย่างนี้แล้วเอาออกมา
เพื่อไปให้หัวคะแนนที่ซุ้มอาจจะอยู่ที่ซุ้มหรือที่บ้านใคร
แล้วเอาไปให้เขาเขาก็กานะฮะ
คนที่สามเดินไปไปเอามาแล้วก็เข้าไปแล้วเอาบัตรใบใหม่ออกมา
แปลว่าอันนี้มันไม่มีพระไม่มีที่จะไม่พลาด
อันนี้แปลว่าคือสามารถจะสังเกตได้ตอนเปิดหีบนับคะแนน

เดี๋ยวนี้ถ่ายได้ไหมฮะไม่ยากใช่ไหม
ก็ถ่ายแป๊บเดียวก็ได้มาสักสิบใบยี่สิบใบ

สัมผัสก็ไม่ได้สนใจเวลานับคะแนน
ฉันก็ไม่เห็นว่าเขาอะไรเลยเขาก็รีบแล้วก็ชูใช่ไหม
แต่อย่างว่าอันนี้เนี่ยมันจับได้ยากอยู่แล้ว
ถ้าใช้วิธีนี้จริงนี่ฉันไม่ควรมาพูดออกอากาศนะ
ชี้โพงให้กระลอกแต่ว่ามันเคยปรากฏมานะคะ
นี่คือช่วงต้นวันถ้าสมมุติจะมีคนทำ

ส่วนใหญ่เขาไปทำท้ายวันหรือเขาจะทำต้นวันไงคะ

คือที่ฉันเคยประสบมาเนี่ยการซื้อยกหน่วยเนี่ย
จะทำโกงกันท้ายวันตอนใกล้ปิดหน่วย

เวียนเทียนนี่เวียนแบบนี้เนี่ย

แล้วที่ท้ายวันช่วงท้ายวันนี้ก็
ไทยวันนี้ก็คือซื้อยกหน่วยก็คือโกงกัน
เจ้าหน้าที่โกงกันเองเลยนะคะ
ซื้อจ่ายเงินแล้วก็ติ๊กนะคะ
กากบาทกันเองแล้วก็พับกันเองแล้วก็หย่อนอะไรอย่างนี้

ที่ฉันจับได้ที่สมุทรประการ
อันนี้ก็เป็นเรื่องจริงที่เคยจับได้แล้ว
ทีนี้ที่คุณสมศรีเล่ามานะคะจนถึงปีนี้หก

จริงดิฉันดีใจนะดิฉันดีใจที่มีคนรุ่นใหม่ออกมา
แล้วก็มีสื่อใหม่มีอะไรคอยจับตา
แต่ต้องมีความรู้นะ แล้วต้องใส่ใจด้วยนะ ในรายละเอียดว่า
ไม่ใช่ไปแล้วก็ดูแล้วก็บอกโอเคทุกอย่างโอเคแต่มันไม่โอเคไง
คือคือคุณมีความรู้ในการที่จะสังเกตการณ์แค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ

เราให้ยกตัวอย่างว่าโหวตหกสองที่สะสมมาเนี่ยนะคะมีอันไหนบ้างที่เป็นตัวอย่างได้คุณเก่ง
คืออันที่ชัดเลยก็จะเป็นเรื่องว่าคะแนนนับผิดคะแนนนับไม่ครบ
อย่างที่ผมได้เรียนไปในเบรกที่แล้วเนี่ยครับอย่าง
ตัวอย่างรูปที่ที่ที่มาให้เห็นก็คือว่า
ผมทำสัญลักษณ์ไว้ว่ามันมีสองจุดที่ที่ผิดชัดนะครับ
อย่างเช่นจุดแรกเนี่ยจะเห็นว่ามีคะแนนนับไม่ครบ ห้า ขีด แต่นับเป็น ห้า ขีด

ใช่ครับอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าจะเรียกว่าบัตรเขย่งหรือว่าบัตรอะไรครับ
แต่ว่าอันนี้คือเดาว่าน่าจะเรียกว่าคะแนนเกินเลยนะครับ
กับส่วนที่สองคือคะแนนรวมของทั้งแถว
เวลานับรวมแล้วมันเกินจากขีดที่มี
ซึ่งพอเป็นอย่างนี้แล้วมันก็จะทำให้พักนั้นได้เปรียบกว่าปกติ
แล้วก็โชคดีว่าที่กรรมการในเขตที่เจอ
เขาเขารับฟังคำทักทวงแล้วก็ให้แก้ไข
แต่ว่าถ้ามันไปเกิดในเขตที่คนเหนื่อยกันแล้ว
ไม่มีแรงดูไฟมืดอะไรแบบนี้ครับ
อันนี้ก็เป็นจุดที่ทำให้ทางโหวตหกสองรู้สึกว่า
ความผิดพลาดลักษณะนี้น่าจะเกิดขึ้นในอีกหลายจุด
อันนี้ที่ที่วงมาสองอันนี้ก็อยู่ในแผ่นเดียวกันเลยเนี่ยนะ

เดี๋ยวไปไม่ได้อีกแล้วนะ ไม่รู้จะซ่อมไม่ซ่อมนะ
คือลักษณะแบบนี้นี่นะครับอันนี้คือที่คุณเก่งไปเองเลยป่ะ

แล้วคุณทำยังไงคะวิธีการพอเจอแบบอ้าวพี่ครับอย่างนี้หรือยังไงคะต้องทำไงตอนนั้น
ตอนนั้นผมไม่ทันเห็นเพราะว่ามัวถ่ายรูปอยู่ครับ
แต่ว่าคนข้างเขายืนอยู่ในเวลาใกล้กันเลย
เขาบอกพี่มันผิดคะแนนเกินมากเลยครับ
ก็เลยไปจ้องดูแล้วกรรมการเขาก็บอกว่าไม่ผิดนะถูกแล้วอะไรอย่างนี้

แต่ก็พอเถียงกันไปเถียงกันมาเราก็พบว่าเออมันผิดจริง
แล้วทางกรรมการก็เลยแก้แล้วก็ให้เซ็นกำกับไว้อะไรอย่างนี้

ก็ก็คนที่มอนิเตอร์คนที่ทักคนแรกเขาก็ไปช่วยเซ็นกำกับไว้อะไรอย่างนี้ครับ

แต่ถ้าเกิดว่าเยอะกว่านี้หรือหลายหน่วยเนี่ยมันก็
ก็อาจจะมีผลได้เปรียบเสียเปรียบกัน
สันนิษฐานบนความว่าคงไม่ได้ตั้งใจหรอกอาจจะผิดพลาดกันได้

อีกอันหนึ่งจะเป็นการผิดพลาดเชิงข้อมูลครับ
ผู้สมัครรับเลือกตั้งทั้งประเทศหมื่นกว่าคนนะครับ

เขตนี้เขตนี้คนนี้พักนี้ได้คะแนนเท่าไหร่
ทีนี้มันมีว่าในช่วงต้นที่เราได้รับข้อมูลจากกรกตเนี่ย

มีการใส่พักกับชื่อผิดพักกับคะแนนผิด
อย่างเช่นท่านนี้เบอร์หนึ่งอยู่พักก่อไก่

ทำให้คะแนนคะแนนที่ควรจะอยู่ในพักก่อไก่

ต่างกันหลักร้อยครับ
แต่ว่าแต่ว่าอันนี้ผมเข้าใจว่าเป็นความผิดพลาดทางการกรอกข้อมูล
แล้วก็พอกรอกไปแล้ว
ก็พบว่า ทางกรกตในช่วงหลังก็มาแก้ข้อมูลให้ถูกต้อง
โดยมีคนแจ้งไปไหมโหวตหกสองแจ้งไปไหมคะ

ก็เราเราพบว่ามาเช็คทีหลังมันถูกแล้ว ที่
ที่คุณปฏิพัฒน์เล่ามาเนี่ยนะคะคือว่านับไม่ได้มีไม่ได้มีปัญหาที่การนับคะแนน

เช่นควรจะเป็นของกไก่แต่ดันไปใส่ว่าเป็นของขอไข่
ซึ่งซึ่งจุดสังเกตที่ผมเห็นก็คือว่าชื่อของพรรคการเมืองก็ใกล้เคียงกันมาก
คือถ้าดูผ่านๆก็เป็นไปได้ว่าจะต้องกรอกผิดแน่ๆเนี่ย คือรู้
รูปที่เห็นที่เป็นพื้นหลังสีเข้มอันนี้คืออยู่ในเพจของ
คืออันนี้คือเอามาเอามาทำแสดงให้เห็นว่ามันเกิดปัญหาแบบไหน
เดี๋ยวคุณผู้ชมจะงงว่าอันนี้ของกรกตเหรอคะ

อีกแบบหนึ่งนี้น่าจะเรียกว่าไม่ใช่ปัญหาครับ
แต่ว่าจะเป็นความท้าทายในการจัดการกับปัญหา
คือคือเราเราจะพบว่าอย่างกรณีแรก
เราจะพบว่ามีถ้ามีความผิดพลาดเล็กน้อย
คะแนนระดับ สี่ห้า คะแนนในแต่ละหน่วย
แล้วถ้ามันรวมกันไปเรื่อยเนี่ยมันอาจจะทำให้
บางพักการเมืองหรือว่าบางเขตที่มีคะแนนใกล้เคียงกันมาก
อย่างอย่างกรณีนี้คือผมลองเอาข้อมูลของทางกรกตที่ประกาศมาเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า
มาลงตารางคำนวณแล้วก็อันนี้พอดีเพื่อนในทีมทำให้ครับ
แล้วเขาก็พบว่ามีบางเขตที่คะแนนเฉือนกันมากอย่างเช่น
ประจวบคีรีขันเขตสองคะแนนต่างกันแค่ร้อยหกคะแนนครับ
ผมไม่แน่ใจว่าประจวบคิริขันเขตสองมีกี่หน่วย
แต่ถ้ามีความผิดพลาดเล็กน้อยแล้วมันรวมกันไปเรื่อยเนี่ย
มันอาจจะทำให้ผลการเลือกตั้งอันนี้เปลี่ยนแปลงได้
เดี๋ยวนะคะคือเอาอย่างนี้ค่ะคุณผู้ชม
อันนี้ก็เป็นตารางที่ทางกลุ่มโหวตหกสองเป็นคนทำขึ้น
อันนี้ทำกันเองจากข้อมูลของกรกตอีกทีเอามาประมวลผลอีกทีหนึ่ง
คือที่เขาทำแบบนี้คือต้องการจะบอกว่าอาจจะ อาจจะเกิดปัญหาได้ใช่ไหมคะ อาจจะมีปัญหา
ถ้ามันมีความผิดพลาดก่อนหน้านี้รวมกันมาเรื่อย
ส่วนประเด็นที่เกิดในตารางนี้เนี่ยนะคะคือกำลังจะบอกว่า
ยกตัวอย่างบรรทัศน์แรกเลยนะคะประจวบคีรีขันธ์เนี่ยนะคะบอกเขตด้วยนะ
แล้วก็คือคนชนะกับคนแพ้ใช่ไหม

มันเฉือนกันแค่ร้อยหกคะแนน
หรือถ้าไล่ลงไปนะคะนครปฐมเขตหนึ่งเนี่ยนะคะเฉือน
ขึ้นหลักคุณสมศรีค่ะเฉือนกันหลักร้อยหลักสองร้อยเนี่ย

ใช่ใช่ ถูกค่ะ ฉันคิดไม่เยอะเลยค่ะ
หลายหลายครั้งก็เป็นแบบนั้นนะฮะ
ถ้าหลักร้อยแม้กระทั่งบางที
ซึ่งประมาณห่างกันประมาณสักเท่าไหร่คะ
ที่แบบเวลาไปขอแล้วมันจะแบบลำบาก
บางทีห้าร้อยยังขอให้นับใหม่เลย
หรือพันยังขอให้นับใหม่เลย อ๋อใช่ใช่

คืออย่างนี้ค่ะอย่าลืมว่าอันนี้คือรายเขต

เพราะฉะนั้นเขตถ้ามันเฉือนแค่หลักห้าร้อย

คือครั้งนี้เนี่ยคะแนนมันไป

คือมันไม่ได้ตกน้ำแบบที่สมัยก่อนเนี่ย
ก็คือว่าถ้าไม่ได้ก็คือไม่ได้เลย
เพราะเราแบ่งบัตรเป็นสองใบใช่ไหมคะคือถ้า
แต่อันนี้เนี่ยไม่ได้แล้ว
ผิดเล็กผิดน้อยก็สามารถที่จะผสมเล็กผสมน้อย

อะไรอย่างนี้ในบัญชีรายชื่อได้ใช่ไหมคะ
ก็ภาวนาว่าไม่มีเยอะมาก ครับ

ที่ที่คุณปฏิพัฒน์และทีมโหวตหกสองทำมาเนี่ย
พอทำมาเสร็จแล้วเนี่ยเป็นส่วนของโหวตหก
ที่จะไปร้องต่อกรรมการการเลือกตั้งหรือว่าไม่
เรากำลังจะบอกว่าภาคประชาชนเห็นแบบนี้นะ

เราต้องการเผยแพร่ให้เห็นว่าน่าจะมี

เราเชื่อว่ายังไงก็ตาม

เมื่อกี้อย่างที่คุณสมศรีพูดว่าคะแนนทุกคะแนนมีค่า

คะแนนทุกคะแนนมันมีค่า ความผิดพลาดเล็ก ๆ น้อยๆ ลักษณะเนี้ยมันส่งผลที่
จะส่งผลที่ยิ่งใหญ่ในอนาคตได้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้น โหวตหกสองพยายามที่จะ กางให้เห็นว่ามันมีจุดไหนบ้างที่
น่าจะมีความผิดพลาดแล้วภาคประชาสังคมสื่อหรือใครที่สนใจ

เราก็ยินดีที่จะไปจัดการ เราชี้เป้า คือชี้เป้าเป็นข้อมูลให้
ข้อมูลให้ครับ คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวขอพักสักครู่นะคะ
อันนี้เราพูดในมุมว่าโดยระบบการเลือกตั้งเนี่ย
คะแนนมันมีความหมายต่อให้เป็นคะแนนของคนแพ้
เรายังไม่ได้ไปกลับมุมอีกแบบนึงนะคะ

เรื่องคิดที่นั่งอาจจะพูดถึงคะแนนในอีกรูปแบบหนึ่งก็ได้นะคะ
ว่าใช่ทุกคะแนนต่อให้เสียงเล็กเสียงน้อยมันไม่ตกน้ำมันมีความหมายจริง
แต่ถ้าไปคุยกันอีกแบบคือเรื่องของการไปคิดที่นั่งเขาอาจจะมองก็ได้นะคะ
ว่าแต่ทุกคะแนนนี้ควรจะมีจำนวนเต็มนะครับ
ไม่ใช่เกลี่ยไปแบบเป็นจุดทศนิยมแล้วไปแบ่งให้หนึ่งที่นั่งหนึ่งที่
นั่งหนึ่งที่นั่งอันนั้นขอเก็บไว้ก่อนนะคะขอเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวคงได้คุยกันแน่วันใดวันหนึ่ง
พักสักครู่ช่วงหน้าถ้าได้กรกตเดี๋ยวเราคุยกันเรื่องนี้ต่อค่ะ
ภาพรวมของการจัดการเลือกตั้งตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาจนถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา

คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบ หมายถึงว่าขณะนี้นับคะแนนไปแล้ว

มีผู้มาใช้สิทธิ์ร้อยละ
มีจำนวนบัตรเสีย ร้อยละ
จากจำนวนผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
จากจำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทั้งหมด
คนผู้มีสิทธิ์นะครับ
ตอนนี้ผมไม่มีเครื่องคิดเลขอยู่นะครับ
กรุณาชี้แทนผมได้ไหมครับ
ครับไม่เป็นไรครับใช้เครื่องได้นะครับ
มาคุยกันต่อค่ะยังไม่ได้สายของกรกตนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะกลับมาที่กลับมาที่ตัวคะแนนก่อน
ตัวคะแนนเนี่ยอย่างที่บอกคือมันมีหลายเป้าใช่ไหมคะ
แล้วก็จริงแล้วเนี่ยการไปขอดูคะแนนรายหน่วยค่ะคุณสมศรี

ค่ะก็ดูก็ไปสังเกตการณ์
หมายถึงว่าคือหมายถึงตอนนี้ค่ะขอกลับไปดูรายหน่วย

กกตเขาบอกว่าได้เนี่ยค่ะ
คือเรียนได้ยินมาว่าได้แต่ยากง่ายแล้วแต่เจอ
ก็เลยไม่แน่ใจได้ใช่ไหมได้นะได้
พรบข้อมูลข่าวสารก็มีอยู่นะฮะ ค่ะ
เพียงแต่ว่าเราอาจจะช่วยเขาหน่อยค่าถ่ายเอกสารนะ

เพราะตรงนี้เนี่ยก็เขาบอกว่าได้ก็ได้นะ ค่ะ
ฉันยังสนับสนุนให้พักไปขอด้วยซ้ำไปถ้าสงสัยอะไรตรงไหน
เพื่อที่จะมา ตรวจสอบกัน

คือตามปกติแล้วพักการเมืองต่างเนี่ยนะคะ
โดยเฉพาะผู้สมัครเขาจะมีทีมในการไปเฝ้าดูอยู่แล้วในการนับคะแนน
ค่ะแต่ก็ทราบเหมือนกันว่า พรรคใหญ่บางพรรคก็ไม่ไม่ไม่มี
หรือมีก็มีน้อยมากนะคะซึ่งในอดีตเนี่ย บางพักเนี่ย ก็โอ้กระตือรือร้นมากเลย
แล้วก็ส่งคนไปเยอะมาก
แต่ครั้งนี้เนี่ยเห็นทราบว่าพักใหญ่อยู่พักหนึ่ง
ก็ส่งไปแค่อย่างมากก็ สองพัน อะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งจริงแล้วก็ไม่ได้ช่วยมากเท่าไหร่
ก็ควรจะมากที่สุดเท่าที่จะมากได้
แต่ว่า อาสาสมัครที่ไปเนี่ยก็ต้องมีความรู้นะเน้นอีกครั้งนะคะ
ต้องมีความรู้ว่าจะไปสังเกตการณ์อะไรไปดูอะไร
ไม่ใช่ไปนั่งแล้วก็เล่นเกมหรือว่าไปนั่งแล้วไปนั่งแต่งหน้านี่
ฉันเคยเห็นมานะคะว่า ไม่ได้ไม่ได้ดูอะไร ค่ะ
แล้วทุกอย่างก็มารายงานว่าเรียบร้อยดี
พอได้ข้อมูลมาเสร็จแล้วไปไงต่อคุณปฏิพัฒน์ที่

คือตอนนี้เรามีรูปหมื่นหนึ่งหมื่นกว่ารูปครับ
แล้วก็ก็จะมีรูปดีบ้างไม่ดีบ้างชัดบ้างไม่ชัดบ้าง ค่ะ
ตอนตอนนี้คือเดี๋ยวเราจะเปิดให้ทุกคนที่อยู่บนอินเทอร์เน็ตนะครับ
หรือเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้เนี่ยมาช่วยกันดูว่าภาพกระดานแต่ละอัน
คือภาพจะคล้ายกับภาพกระดานที่ผมให้คุณจอมขวัญดูเบรกที่แล้ว
เราจะให้ขอขอแรงทุกคนมาช่วยกันดูว่า
การนับคะแนนในแต่ละในแต่ละบรรทัศน์เนี่ย มันมีความผิดปกติไหม
นับผิดไหมนับถูกไหมแล้วก็ถ้าพบว่ามันผิดก็รายงานเข้ามา
แล้วก็โหวตหกสองจะนำไปรวบรวมประมวลผลว่า ลักษณะความผิดพลาดแบบนี้มีเยอะแค่ไหน
จะส่งผลอะไรไหมแล้วก็เดี๋ยวจะเผยแพร่ให้ให้ทุกคนดูครับ
มีการตั้งข้อสังเกตในทีมกันเองไหมคะว่าการเลือกตั้งรอบนี้
คืออันนี้เรามาพูดถึงท้ายแถวของกระบวนการทั้งหมดแล้วนะคะ
คือท้ายเรื่องของการนับคะแนนเนี่ยมันมีปัญหา ตอนการส่งคะแนนด้วยหรือเปล่า
คือสื่อหลักสื่อหลักที่รวมตัวกันนะคะมันเป็นประเด็นตั้งแต่ต้นสัปดาห์ที่แล้ว
ว่าการส่งคะแนนมันค่อนข้างจะขยักขย่อน
รายงานสดก็รู้สึกได้ว่าเอ๊ะทำไมคะแนนมันไม่ค่อยไป
ทั้งที่เราขาดจากการเลือกตั้งมาหลายปีมาก
ในช่วงนี้เทคโนโลยีมันก็ไปเรื่อยรัฐบาลยังพูดถึงเทคโนโลยีเลยใช่ไหมคะ
คือพอคะแนนมันขาดช่วงมันกระท่อนกระแท่นแล้วเนี่ย

ทีนี้ก็ได้ทราบจากกรกตตอนต้นสัปดาห์
เปิดมาก็ท่านก็แถลงเลยนะคะช่วงบ่ายวันนั้นถ้าคุณผู้ชมจำได้
ก็จะบอกว่ามันมีปัญหาอะไรอย่างไรบ้าง
แล้วก็พูดไปถึงเรื่องของแฮคเกอร์นะ
กำลังจะไปตามจับตัวมันเกิดกรณีแบบนี้ขึ้นจริง
ก็มีสำนักสพรนะคะก็ออกมาบอกว่า
คือมันมีความพยายามแต่ว่าการทำงานของสพรเนี่ยนะคะคือทำคะแนนให้กกตก็ยังคงทำหน้าที่ได้เป็นอย่างดี
คือดิฉันก็เลยไม่แน่ใจว่าในส่วนของโหวตหกสองต้องพึ่งคะแนนพวกนี้ในคืนนั้นด้วยไหม
หรือคุณหรือคุณแค่ตามดูเฉพาะหน่วยไม่ได้ใช้คะแนนของที่ส่งมาจากกรกตคืนนั้น
แต่ละพักได้คะแนนเท่าไหร่แล้วในในแต่ละหน่วยเท่าไหร่แล้วก็ลองเอามาเปรียบเทียบกัน
แล้วก็พบว่าทางบ้านน้อยเกินไปสู้กรกตไม่ได้เลย แน่นอน

อย่างเช่นแบบว่าข้อมูลบางทีหายไปบ้าง

แล้วก็บางทีบางเขตก็จะมาแค่สามอันดับแรก
หรือว่าข้อมูลมาไม่ครบทุกพักอะไรแบบนี้
ก็จะพบว่ามีความสะอึกอยู่ระดับหนึ่งครับ

ว่าจริงแล้วคุณทำงานในเทคโนโลยีเนี่ยนะคะ
คือมันยากไหมสำหรับการรวมเก้า
เข้ามาแล้วก็รายงานให้เสร็จภายใน
ตอนนั้นที่คาดการณ์ไว้ว่าสามทุ่มต้องรู้แล้ว

คือมันยากมากไหมเทคโนโลยีนะวันนี้ค่ะ
คือในฐานะนักเทคโนโลยีนะครับเอ่อ
ทำให้รวบรวมข้อมูลเก้าหมื่นกว่าหน่วยเนี่ยไม่ยากครับ
แต่ทำให้ดีแล้วก็ไม่พังเนี่ยอาจจะยากหน่อยครับ
เดี๋ยวนะคะทำให้ดีและไม่พังเนี่ย
คือหมายถึงระบบหรือหมายถึงคนใช้ระบบ

ข้างหนึ่งคือระบบเองก็ต้องป้องกันให้
เกิดความผิดพลาดจากมนุษย์น้อยที่สุด

ใส่ศูนย์เยอะเกินไปบางทีแบบศูนย์เยอะเกินจำนวนคน

ก็ควรจะต้องเตือนก็ควรจะต้องมีการจัดการให้อะไรอย่างนี้
ซึ่งผมก็เข้าใจว่าน่าจะมีการจัดการระดับนี้อยู่
แต่ว่าอย่างเช่นในเชิงเทคนิคเองใช่ไหมลองนึกถึง
เก้าหมื่น หน่วยพยายามที่จะรายงานเข้ามาพร้อม ๆ กัน
เรามีถนนอยู่นิดเดียวที่เซิร์ฟเวอร์กรกต.
อะไรอย่างเงี้ยแต่แบบคนแห่เข้ามาซึ่งมันก็มีโอกาสสูงมากที่มันจะพัง
เพราะฉะนั้น
มันมันมันทำมันทำให้ไม่พังได้ครับแต่ต้องต้องออกแบบไว้ดีๆหน่อย

ต้องให้เวลามากกว่านี้ครับและต้องทดสอบมากกว่านี้ครับ

อันนี้คือเปรียบเทียบว่าการจัดการเลือกตั้งเราเหรอหรือยังไงคะ

เอาอย่างนี้คุณแค่ตอบคำถามดิฉันคุณไม่ต้องนึกอะไรเลย

เอาแค่ว่าทดสอบระบบให้ดีครับก่อนใช้
แล้วก็มันมีวิธีจัดการหลายแบบครับ
คือจะให้คน เก้าหมื่น คนเข้ามารายงานทีเดียวพร้อมกันก็ได้
หรือว่าจะค่อยแบ่งคนกันเข้ามา
แห่กันมาก็เรียกต่อคิวแล้วค่อยส่งคนเข้ามาก็ได้

เพราะฉะนั้นผมผมอาจจะยังไม่สามารถ
เพราะว่าผมไม่รู้ว่าตัวระบบรายงานของกรกตเองออกแบบไว้ลักษณะไหน
อันนี้จะไม่สามารถให้ความเห็นในเชิงวิจารณ์ได้
แต่ว่ามันทำได้ดีกว่านี้ครับ อืม

คือเราทิ้งช่วงกันเลือกตั้งกัน

โดยที่ในช่วงในช่วงที่ทิ้งกันมาเนี่ยนะคะ

คือคุณสมศรีให้สรุปบทเรียน

เทคโนโลยีฉันก็เข้าใจนะคะว่ามันอาจจะที่บอกว่าพัง นะคะ
มันเข้ามาข้อมูลมันเข้ามาเยอะแล้วมันก็อาจจะสะดุด
หรือว่า บางเขตบางหน่วยยังรวมไม่ได้

มีหลายเหตุผลนะคะอันนี้ต้องถามกกตด้วย
แต่ในระดับนี้เนี่ยฉันก็มองว่า
ก่อนที่จะมีการเลือกตั้งก็น่าจะทดสอบนะฮะไม่
ยังไม่เชื่อว่าระดับกรกตที่มีงบประมาณขนาดนี้
จะไม่สามารถที่จะได้ บริการเทคโนโลยีที่ดีๆได้
ประเทศไทยตอนนี้ สี่จุดศูนย์ แล้วนะคะ
แล้วก็เราก็มีคนรุ่นใหม่มีเทคโนโลยีอะไรใหม่นะฮะ
บริษัทที่เขาจะมาอบรมหรือว่าติดตั้งอะไรให้ก็มีอยู่อะไรอย่างนี้
ฉันคิดว่ามันไม่น่าจะเป็นปัญหา

คุณสมศรีจำได้ไหมคะว่าตอนที่เรายังไม่ได้มีเทคโนโลยี
ผ่านแอปพลิเคชันผ่านระบบต่างนานาเนี่ยนะคะ
แต่ว่าใช้นับคะแนนแล้วก็รายงานนับคะแนนรายงานเลยเนี่ยนะคะ
ช้าที่สุดกี่วันคะที่เราจะได้รู้ผลกัน
ก็แล้วแต่คือนับที่หน่วยหรือนับที่เขตอีกนะฮะ
คือถ้านับที่หน่วยก็อาจจะต้องใช้เวลามากหน่อย

ก็จำไม่ได้ว่ากี่วันนะฮะ

มันมีผลที่ไม่เป็นทางการไง
เราก็ประกาศผลที่ไม่ขีดเส้นใต้คำว่าไม่เป็นทางการ
คือฉันเห็นว่าทางกรกตรีบประกาศ
แล้วก็คนก็ไม่รู้ว่าเป็นทางการหรือไม่เป็นทางการนะฮะ
ประกาศถ้าเป็นดิฉันเป็นกรกตเนี่ย
ฉันจะประกาศทีละ step ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์มา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์มา เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์มา เก้าสิบห้า หรืออะไรอย่างเงี้ย
คือทำยังไงตรวจสอบให้ดีก่อน

ประกาศไปโพ่งเดียวนะคะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งคนก็เอาละ
ตั้งความหวังแล้วยังไม่ทันไรคำนวณที่นั่งกันแล้วอะไรอย่างนี้คือ
ซึ่งซึ่งจริงแล้วมันยังไม่ควรจะถึงขั้นนั้นนะคะ
แต่ทีนี้ก็อย่างว่าแหละทางเจ็ดเสือของเราก็ยังใหม่
แล้วก็จริงแล้ว เลขากับรองเลขาก็เดิมไม่ได้ไม่ได้อยู่ในตำแหน่งนี้นะฮะ
ก็จะบอกว่าก็เห็นใจเขาเหมือนกันนะว่ามาเจออะไรที่มันใหม่ๆเยอะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย ความคาดหวังของทางการเมืองกับประชาชนทั่วไป
ก็คาดหวังเยอะแล้วท่านก็ไม่รู้ด้วยว่าจะเกิดการตรวจสอบอะไรยิบย่อยขนาดอย่างนี้ขนาดนี้นะคะ

ซึ่งก็ใช้เทคโนโลยีกันทั้งนั้น เนาะ อ่า
แม้ว่าจะมีคนไม่เยอะแต่ว่าใช้เทคโนโลยีในการตรวจสอบ
อืมเพราะฉะนั้นก็ งานหนัก งานหนักค่ะ อ่าโดนค่อนข้างโดนลุ มอยู่พอ สมควร ค่ะ
ไปขอนับคะแนนใหม่ระหว่างนี้ไปขอนับหน่วยใหม่นับเขตใหม่แล้ว
แต่เลยนะคะเพราะว่าข่าวเริ่มออกมาแล้วเรียบร้อย แล้วก็จะ
ไปใช้กันจริงเนี่ยคือเก้าพฤษภาคมนะคะเพื่อให้มีการเปิดสภาได้
แต่ว่ากว่าจะไปถึงตรงนั้นอย่าลืมนะคะว่าเราก็ยังอยากจะรู้อยู่ว่าตกลงคะแนนมันเป็นอย่างนี้
อย่างแท้จริงใช่ไหมไม่มีผิดพลาดจริงหรือเปล่านะคะ
คุณผู้ชมค่อยดูกันไปแล้วก็ประเด็นเรื่องของการคิดที่นั่ง
เดี๋ยวจะหาเวลาเอามานั่งคุยกันค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ตกลงที่นั่งนี้เราใช้สูตรเดียวกันหรือไม่
และจริงอยากถามกรกตด้วยว่ากรกตคะตกลงท่านใช้สูตรไหน
ในวันที่ท่านต้องคิดที่นั่งให้กับพักการเมืองคะ
วันนี้หมดเวลาของรายการขอบคุณทั้งสองท่านนะคะ
ขอบคุณครับ และสวัสดีค่ะ